จะพาไปเตรียมตัวดูงานประเพณีดีนะคะ
ก็คือเทศกาลเข้าพรรษาที่จังหวัดนครราชศรีมา
เล่ากันทุกวี่ทุกวันเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยนะ
มันมีเรื่องที่น่าสนใจใหม่มาอัปเดตตลอด
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมไปดูหน่อยหุ่นขี้พึ่ง
ที่เขาเรียกได้ว่าเป็นหุ่นขี้พึ่งในตำนาน
ไปกันที่วัดเดิมค่ะอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพี่มาย
จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นหุ่นลุง ลุง ใช่
คือลุงเฉย ลุงอยู่เฉยยืนนิ่งเฉย
แต่ว่าเขาเหมือนดิฉันว่าคนก็น่าจะพอเราออกนะ
เอาเป็นว่าเราเรียก หุ่นขี้พึ่งเฉย
เอานะแต่เราเรียกเขาว่าลุงอย่างเดียวนะ
ค่ะหุ่นเทียนคุณลุงสองพันสิบเก้ารักนะประเทศไทย
ค่นี้พอ เออ

ใครมา เดินขบวนแถวนี้คะ
คือถ้าจะเดินขบวนต้องบอกว่าเขาจะมีขบวนแห่เทียนพรรษานะ
คุณมาเป็นขบวนได้เลยเดี๋ยวรอเลยค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะจะมีงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา

ทีนี้ค่ะก็จะมีการแห่ขบวนพรรษาแล้วก็มีการแห่ขบวนที่จะเข้ามาประกวดเนี่ย
เป็นยี่สิบสามสิบขบวนเลยนะแล้วก็มีรางวัลมีถ้วยพระราชทานให้กับผู้ที่มาร่วมประกวดด้วย
เพราะฉะนั้นแต่ละขบวนเขาก็ต้องงัดเอาความสวยงามเอาลูกเล่นเอาสีสันอะไรมาโชว์
อย่างขบวนนี้ได้แกะสลักชายงามรูปนี้นะคะ
เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวสีกากีสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
มีความหมายนะมีความหมายก็คือว่า
ประชาชนคนไทยรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
ลุงเฉย เขามีแต่จ่าเฉยกับหมวดเฉย
แต่ดิฉันว่าไม่ว่าจะยังไงดูแล้วก็ยิ้มตาม

แซวขำอย่าไปคิดอะไรมากเอาบอกตรง

อ้าวอยู่คุณก็หงุดหงิดซะอย่างนั้น

คุณหงุดหงิดหรือเปล่า อ้าว ไร้สาระ
ไปกัน ใหญ่แล้ว ไป กันใหญ่คิดอะไร เยอะแยะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วเอามาอ่านข่าวกันต่อเออเออเออเออเออ เป็นไง เป็นไงเป็นไง

เพราะว่านอกจากการแกะเทียนพรรษา
เป็นเรื่องราวพุทธชาดกพุทธประวัติ

ก็จะมีนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเทียนล้อการเมือง
คือก่อนหน้านี้ที่โคราชเขาจะมีเทียนแกะสลักเป็นนักการเมือง

แต่ก็จะหายไปช่วงนึง ช่วงนี้กลับมาแล้ว
ถือว่าเป็นการต้อนรับรัฐบาลใหม่นะคะ
ก็เอามาเป็นสีสันใครอยากจะไปเห็นอยากจะไปชมของจริง
บอกกันเอาไว้เลยนะคะ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็จะจัดงานกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
มีขบวนแห่มากมายตามเส้นทางหลักของเมือง
ใครอยากจะไปเห็นต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเทศกาลสำคัญของประเทศไทย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้น
สนับสนุนให้ไปท่องเที่ยวกันด้วยจ้า
นี่ครับไปนะครับไปเที่ยวกันแล้วเราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
เอาสิคุณชนะที่ฉันกำลังเพลินเลย

เออคือเขามีแล้วออกมาแล้ว